พาไปดูที่สิงห์บุรีมีผู้ชายคนหนึ่งนะครับ
เขาเดินไปที่ทุ่งนาก็คงจะไปดูความสวยงามธรรมชงธรรมชาติละมั้ง

เธอเนี่ยโอ้โห
โอ้โห ไปเจออย่างนี้เข้าอะครับ

จริงแต่ตัวนี้ไม่เหมือนตัวไหนแล้วที่สำคัญเจอกลางทุ่งนาครับ

อ่านเอาแล้วกันเนี่ยพอผมภาพแล้วก็ขึ้นให้แล้วนะ

เจ้าของคลิปชื่อว่าคุณเบสเป็นชาวจังหวัดสิงห์บุรี
เขาเล่าว่าไปเดินดูทุ่งนา
เดินไปเดินมาจู่เจองูตัวนี้นอนอยู่กลางทุ่ง
ตอนแรกคิดว่าเป็นงูเห่าธรรมดา
พอเห็นเท่านั้นล่ะโอ๊ยนี่มันงูเห่าสีเผือก

ฮะจับงูเลยเฮ้ยจริงจับใส่ถุง
แล้วเอามาใส่กล่องเอาไว้ที่บ้าน
เฮ้ย แต่มันเป็นงูเห่านะ ก็เห็นมันแปลกดี
ก็ใช่อะสิไม่รู้เหมือนกันไปจับอีท่าไหน
มีความรู้เรื่องการจับหรือเปล่าแต่เอามาแล้วอะแล้วนี่ครับ
คุณผู้ชมเจ้างูเห่าตัวนี้มีสีเหลืองทอง
เขาบอกว่าตามันนะอันนี้เราอาจจะไม่ได้เห็นในภาพนะ
แต่เขาเล่าว่าตามันเป็นสีแดงด้วย

ไม่รู้มันนอนดึกหรือเปล่าตามเลยแดง
เกี่ยวกับนอนดึกคือมันก็จะเป็นเขาเรียกอะไรอะ
เป็นแบบยีนของมันอะ นึกออก เออ

เหมือนแบบสัตว์ตัวอื่นอย่างแมวอะไรอย่างนี้
ถ้ามันมีความผิดปกติสีตามันก็จะไม่เหมือนแล้ว
เออทีมงานของเราก็ถามไปเรื่อยนะครับ
บอกว่าคุณเบสนี่เอามาเลี้ยงนี่เพราะมีความเชื่อใช่ไหม

เชื่อว่างูตัวนี้มันจะมาให้โชคให้ลาบ
นี่เขาบอกว่าสีมันผิดปกติดี

แล้วตอนนี้ทางคุณเบสกำลังมองหาที่ดีนะฮะ
เพื่อจะนำงูตัวนี้ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติด้วย

เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวจะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
เอางี้ไหมถ้าเกิดคุณอยากเอาไปเลี้ยงหรืออะไรดี
คุณต้องเอาไปให้เขาแบบรีดพิษ

เพราะมันเป็นงูเห่าคุณมันอันตราย
เอาไว้ในกล่องพลาสติกดูแล้วสวยอย่างนี้
โอเคนะแล้วถ้าเกิดวันหนึ่งมันหายไปล่ะ

ใช่ไหมตกใจโอ้โหอยู่งูที่เลี้ยงหายไปนี่
ใจคอไม่ดีแล้วเพราะฉะนั้นหาที่หาทางดี
ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติและถูกต้องราคา